เรื่องเกี่ยวกับนักเรียนเหมือนกันแต่เป็นนักเรียนที่ถูกกระทำ
เหตุการณ์นี้เป็นที่โจทย์จันกันตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ถูกนักเรียน ค่ะ
อ้างว่าคุณครูนี้มีเพศสัมพันธ์กับนักเรียนชาย ในโรงเรียนเลย ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนี้ได้มีการสั่งย้ายครูคนดังกล่าวไปช่วยราชการ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบและสอบสวนในเรื่องนี้แล้วนะครับ
รวมตัวบรรดาศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ
ก็ออกมาโพสต์เปิดเผยเรื่องราวของครูชายท่านหนึ่งที่สอนวิทยาศาสตร์
อ้างว่าคุณครูท่านดังกล่าวเนี่ยนะครับพฤติกรรมก็คือ
ลักลอบมีเพศสัมพันธ์กับนักเรียนชายในโรงเรียน
แล้วก็จะนำคลิปเนี่ยมาอัปโหลดเผยแพร่ผ่านทางสังคมออนไลน์
จากการพูดคุยสอบถามกับบรรดานักเรียนแล้วก็คุณครูในโรงเรียนบางท่าน
พบว่าครูชายคนดังกล่าวที่ถูกเปิดโปรงพฤติกรรมเนี่ยนะครับ
และก็สังกัดและสอนวิทยาศาสตร์มานานหลายปีแล้ว
เกือบทุกคลิปแสดงให้เห็นชัดเจนว่าขณะที่มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักกับนักเรียนชาย
ไม่มีการป้องกันไม่สวมถุงยางอนามัยแต่อย่างใดครับ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าครูคนดังกล่าวนั้นอาจจะมีความผิดฐานพรากผู้เยาว์
รวมไปถึงความผิดฐานครอบครองและเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์เด็ก
ซึ่งมีโทษตามประมวลกฎหมายอาญาถึงขั้นจำคุกครับ
ดังนั้นจึงอยากให้ผู้บริหารโรงเรียนรีบสอบสวนพร้อมสั่งลงโทษโดยเร็วที่สุด
คราวนี้ล่าสุดครับในฝั่งของผู้บริหารโรงเรียนต้นสังกัดของคุณครูคนดังกล่าวนี้ก็ออกมาเปิดเผยนะครับ
บอกว่าคุณครูที่ถูกพูดถึงที่ถูกกล่าวหาเนี่ยสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนนี้มาสองปีแล้ว
ปกติก็คือเท่าที่พบพฤติกรรมเรียบร้อยครับเมื่อเช้าก็เรียกคุณครูเข้าไปคุยไปสอบถาม
เจ้าตัวยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้ชายจริง แต่เด็กที่มามีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือซื้อบริการทางเพศผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ให้มาที่ห้องพักย่านปิ่นเกล้า
และยืนยันว่าไม่ได้มีการร่วมเพศกับเด็กนักเรียนชายในโรงเรียน หรือร่วมเพศกันในห้องทำงานภายในโรงเรียนนะครับ
ทางด้านผู้บริหารก็บอกต่อด้วยนะครับบอกว่าในเบื้องต้นก็มีการตักเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมและย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งแล้ว
พร้อมทั้งสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
สำหรับบทลงโทษก็จะมีตั้งแต่การตักเตือนทำทันบน ตัดเงินเดือนไปจนถึงไล่ออกจากข้าราชการ ก็ขึ้นอยู่
กับว่าผลสอบสวนที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรจะมีความผิดร้ายแรงขนาดไหนนะครับและคาดว่าน่าจะได้ผลสรุป
ภายใน สิบห้า วันนับจากนี้ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าหากว่ามีความคืบ
หน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ